มันคงหิวแหละครับคุณผู้ชมฮะ ที่ผมพูดแบบนี้ก็หมายถึงน้อนช้างตัวนี้เ ชื อกนี้ อืม เอ อ
คือมาอยู่ที่ร้านขายของชำแล้วทำแบบนี้คุณผู้ชมจะให้มันกินไหมครับลองดูฮะ
คือดูเป็นช้างที่ผ่านการฝึกมาครับดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยนะนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วใครเป็นเจ้าของ
มาขออาหารถึงหน้าร้านขายของชำนะครับแล้วก็ใช้งวงเนี่ยพยายามดันประตูรั้วนะครับ
งวงขึ้นงวงลงเหมือนกับเหมือนขออาหารนะคุณผู้ชม
แต่เจ้าของบ้านไม่กล้าเปิดประตูรั้วนะครับ

ขอร้านนี้ไม่ได้มันก็ไปบ้านอื่นครับ
ระบุแคปชั่นว่ามาถึงหน้าบ้านเลยจ้านะครับ

เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านที่ตะบนฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นกันมากมาย
ส่วนใหญ่พากันเอ็นดูช้างตัวนี้ฮะ

มันผงกหัวขออาหาร
บางส่วนก็แสดงความกังวลว่า

มันจะไปทำอันตรายคนที่สัญจรไปมาหรือเปล่า

ชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคเอ่ย

พี่พี่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะ
บ้านเลขที่แปดสิบสี่นะฮะพี่เขาแจ้งมานะครับ